แกนนำนปชได้เข้าไปยื่นหนังสือเรียกร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญเร่งวินิจฉัยนะครับว่า
พระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติมีข้อความขัดรัฐมนูลหรือไม่
ให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่ง สัปดาห์นะครับ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีเตือนให้นปชเคลื่อนไหวในขอบเขตของกฎหมายนะครับ
พร้อมกับตอบคำถามของนักข่าวอย่างมีอารมณ์ครับ
คำถามที่เกี่ยวข้องกับการเปิดศูนย์ปราบโกงประชามติ
และปัญหาการแต่งตั้งโยกย้ายนายตำรวจทั่วประเทศ
อีกเรื่องนะไอ้แต่งตั้งข้าราชการอย่ามาวิจารณ์อีกนะ ไม่ใช่เรื่อง เขามีเขามีระเบียบระเบียบเขา

เขียนให้เราได้ว่าพออากาศได้ความแตกแยกเกิดทุกที่ ค่ะท่านนายกคะ คือบางคนที่ตายแล้วหรือว่า ก็ความบกพร่องเขามีอยู่

ให้ตำรวจมากขนาดนี้ ก็นี่ไง
เขากำลังทำอยู่ไงเล่า เขากำลังทำ
เธอนี่ไง แล้วมันผิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งมาเมื่อไหร่ โธ่มันก็ผิดไปในชาติที่แล้วแล้วผิด

ได้ไหมล่ะในเมื่อระบบมันไม่ได้เป็นแบบนี้ ก็เปิดไปผม
ไม่รับไม่ได้รับตามกฎหมายอยู่แล้ว ไม่ ไม่มีผลละถ้าเธอไม่มาปลุกระดมมันก็ไม่มี
ยๆปล่อยอยากจะตั้งตั้งไป ไม่มีสิทธิ์ตามกฎหมาย แล้วอย่าทำความ

ด้วยศูนย์เนี้ย ถ้าผิดก็โดนจับหมด ชัดหรือยัง เจ้าที่รัฐจะไม่ไปเกี่ยวข้องอย่าเข้าไปแหลมอยู่ใน คูหาอย่าเข้าไปพูดล้มไม่ล้ม
ขณะที่พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทอง

ยังไม่มีแผนยกเลิกการอายัดบัญชี
หรือว่าห้ามทำธุรกรรมทางการเงิน

เพียงแต่อนุญาตให้แค่ไปต่างประเทศ
โดยไม่ต้องขออนุญาตจากคอสชเท่านั้น

มาตรา หกสิบเอ็ด วักสอง ของพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยการออกเสียงประชามติร่าง

ขัดรัฐธรรมนูลหรือไม่นะครับ

เลขาธิการสำนักงานสารรัฐมนูล

ในการพิจารณาเอาไว้แต่จะเสนอเรื่องเข้าสู่ที่ประชุม

เร่งวินิจฉัยพระราชบัญญัติฉบับนี้

โดยยืนยันว่านปชจะไม่ยกระดับการรณรงค์

ไม่ควรไปเร่งรัดสารรัฐมนูล
เพราะอาจทำให้สูญเสียความเที่ยงธรรมได้
และเห็นว่าหากสารรัฐธรรมนูล

ของสารรัฐธรรมนูญต่อไปครับ